ย่านสาทรนี้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตึกสูงที่สุดของประเทศไทย
ในชื่อตึกมหานครนั้นเป็นอย่างไร
ในเบื้องต้นครับคุณผู้ชมวันนี้เราจำลองพื้นที่ของอาคารมหานครและพื้นที่โดยรอบมาไว้ในสตูดิโอของเราครับ ด้านหน้าของผมนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือพื้นที่โดยรอบ
ทั้งหมดครับของอาคารมหานครตึกที่ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าของผมตรงนี้
และก็รายล้อมไปด้วยพื้นที่ใจกลางเศรษฐกิจย่านสาทรนะครับ
ซึ่งจุดเด่นนอกจากความสวยงามแล้ว ยังเด่นไปด้วยสถาปัตยกรรมที่มีความทันสมัย
อาคารแห่งนี้มีความสูง สามร้อยสิบสี่ เมตรครับ หรือ พันสามสิบ ฟุต จำนวนชั้นทั้งหมดก็ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ชั้นด้วยกัน
ซึ่งถือว่าเป็นการล้มแชมป์ตึกสูงที่สุดในประเทศไทย แชมป์เก่าอย่างตึกใบหยก สอง ลงไปอย่างราบคาบนะครับ
อาคารแห่งนี้ครับ ถือว่ามีความสูงเนี่ยเป็นอันดับที่ สี่สิบเอ็ด ในเอเชีย และอันดับที่ แปดสิบห้า ของโลก
คราวนี้มาดูกันนะครับว่าพื้นที่ตั้งของอาคารแห่งนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้าง
อาคารมหานครแห่งนี้ ตั้งตระหง่านและโดดเด่นครับ อยู่บริเวณถนนนราธิวาสราชนครินทร์
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณสัก เก้า ไร่ แต่พื้นที่สำหรับการก่อสร้างโครงการนี้ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ตารางเมตรครับ
ด้วยงบประมาณลงทุนทุ่มลงไปเนี่ยเม็ดเงินประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาทด้วยกัน
คราวนี้อย่างที่บอกกันไว้ครับว่าอาคารแห่งนี้นอกจากจะโดดเด่น และมีไฮไลท์คือจุดที่สูงที่สุดที่อยู่เป็น top view ของตัวอาคารแล้วเนี่ย
ในแง่ของการใช้ประโยชน์พื้นที่ต่างๆ ตั้งแต่ชั้นล่างสุดมาถึงชั้นบนสุดเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เต็มพิกัดเหมือนกันนะครับ
เรามาดูกันก่อนนะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น ยี่สิบ นั้นใช้ทำอะไร เพราะอาคารแห่งนี้ออกแบบไว้เป็นอาคารแบบ Mixed Use ครับ
ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ มีทั้งที่พักโรงแรมหรูหราต่างๆ มากมาย ชั้น หนึ่งถึงยี่สิบ เป็นโรงแรมบางกอกเอดิชั่น มีทั้งหมด ร้อยห้าสิบห้า ห้องนะครับ
ขนาดห้องนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร เรื่อยไปจนถึง แปดร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร แล้วก็เป็นห้องชุดขนาด สองถึงห้า ห้องนอนนะครับ
เห็นตัวเลขราคาแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับ บางคนเกิดคำถามว่าใครจะกล้าซื้อ
เงินมหาศาลขนาดนี้มีคนซื้อแล้วครับคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดมีรายงานว่ายอดขายเนี่ยมีแล้วกว่าร้อยละเจ็ดสิบ
และในตัวเลขนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติที่มาซื้อนั่นเองนะครับ
ขยับขึ้นมาด้านบนอีกสักเล็กน้อยครับคุณผู้ชม ขยับจากชั้น เจ็ดสิบสาม ขึ้นมาที่ชั้น เจ็ดสิบสี่ ครับบริเวณนี้
ซึ่งคาดว่าจะรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณสัก หก ล้านคนต่อปีด้วยกันนะครับ
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะไปเจาะลึกกันที่บริเวณชั้น เจ็ดสิบเจ็ด บริเวณชั้นนี้ครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปยืนอยู่บนชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ชั้นนี้
ความรู้สึกคือเหมือนกับเราไม่ได้ยืนบนพื้นดินครับ
ลอยอยู่บนฟ้าแล้วสามารถมองเห็นพื้นที่ด้านล่างได้
สุดลูกหูลูกตาครับในความสูง สามร้อยสิบสี่ เมตร

แล้วก็มองมุมกว้างได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศรอบทาง
ที่สำคัญครับ สามารถชมวิวก็ได้
จะรับประทานอาหารอร่อยก็ได้เหมือนกัน
ก็อยู่ที่ชั้นนี้เช่นเดียวกันครับ
นี่คือการใช้ประโยชน์ของอาคารมหานคร
บอกไปแล้วนะครับว่าใช้ทำอะไรบ้างตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นมาชั้นบน
คราวนี้ครับคุณผู้ชมเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับว่า
นอกจากอาคารมหานครเมื่อสักครู่นี้แล้ว
หลายคนเกิดคำถามว่า อีกไม่กี่ปีได้ยินข่าวมาเหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีตึกสูงแห่งใหม่เกิดขึ้นอีกในบ้านเรา
อีกประมาณสัก สองสาม ตึก อันดับความสูงแต่ละตึกนั้นเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี้นะครับนั่นคืออาคารมหานคร
ตึกที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้
อีกสักครู่หนึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะมีการจัดแสดงแบบ live show เนี่ยนะครับ
ความสูง สามร้อยสิบสี่ เมตร จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ชั้น

และอย่างที่คุณทัศนัยบอกว่าจะสามารถเข้าชมอย่างเป็นทางการได้คาดว่า
ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป
นี่คือชื่อตึกที่ได้รับการบันทึกว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทย

คราวนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามองย้อนกลับไปนะครับคุณผู้ชม
แชมป์เก่าของตึกสูงในประเทศไทยนั่นก็คือ ตึกใบหยกสองครับ
มีความสูงอยู่ที่ สามร้อยสี่ เมตร
จำนวน แปดสิบห้า ชั้น
เปิดตัวมาอย่างเป็นทางการก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ
ดังนั้นตึกใบหยกเนี่ยเขาครองแชมป์ความสูงที่สุดในประเทศไทย
ยาวนานเกือบจะ ยี่สิบ ปี จนกระทั่งถูกตึกมหานคร

อาคารมหานครหรือตึกมหานครคงต้องหลีกทางให้กับว่าที่แชมป์ใหม่
อย่างตึกไอคอนสยามทาวเวอร์เอ
ซึ่งมีความสูง สามร้อยสิบห้า เมตร
มีจำนวน เจ็ดสิบ ชั้นนะครับ
และอีกไม่กี่ปีครับคุณผู้ชม

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าแชมป์ตึกสูงที่สุด
ด้วยความสูงถึง หกร้อยสิบห้า เมตร
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั้น

อย่างที่ทราบกันดีว่าวันนี้ไฮไลท์สำคัญของเรา
คงต้องรอดูนะครับตึกมหานคร
แต่บอกเผื่อเอาไว้ครับว่าในอนาคต
ในประเทศไทย และสูงเป็นอันดับที่ สอง ของอาเซียน
และเป็นอันดับที่ แปด ของโลกนั่นเองครับ